สำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
บางคนก็ยิ้มแบบถูกรางวัล

รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะคะ
เลขท้ายสองตัวเก้าสี่ค่ะ

แห้งเลยค่ะ คือทุกครั้งที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหวังรางวัลที่หนึ่งตลอดเลยนะ

ใช่ดังนั้นใครถูกรางวัลที่หนึ่งนะต้องไปตามหาหน่อยเพราะว่าโชคดีจริง
นี่เศรษฐีใหม่ที่โคราชค่ะนางสุวรรณสินเทาเป็นแม่ค้า
อยู่ที่ร้านขายของชำอยู่บ้านเลขที่หกสิบแปดอำเภอบัวใหญ่นะคะ
คุณสุวรรณเนี่ยโอ้โหร้องลั่นหมู่บ้านทุกคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ถูกรางวัลที่หนึ่งจ้าได้หกล้านบาทค่ะ
ไปซื้อที่ห้างโลตัสสาขาอำเภอบัวใหญ่ค่ะ
เลขที่ซื้อคือทะเบียนรถคันเก่านะคะ
ตอนแรกหวังว่าถูกเลขหนาสามตัวเลขท้ายสองตัวอะไรก็พอใจแล้ว
สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะนำไปใช้หนี้นะคะ
แล้วก็ทำบุญต่อเติมบ้านแล้วก็ทำร้านนะคะ
คนที่รู้ข่าวก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย
วันนี้คุณพี่สุวรรณก็เลยใจดีเลี้ยงค่ะ

ส่วนที่ระยองค่ะมีสองสามีภรรยาถูกรางวัลที่หนึ่งสองฉบับ
รับไปเลย สิบสอง ล้านบาทนะคะ
นางสาววิมลบุญทีนวัยสามสิบสองปีชาวศรีสะเกด
กับนายสมพงศ์แร่เพชรวัยสี่สิบสามปีชาวสุโขทัย
ทั้งคู่บอกว่าแบ่งกันคนละใบ

ช่วงเย็นก็เลยไปลงบันทึกประจำวันที่สพปลวกแดงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ยิ้มกว้างกว่าสองสามีภรรยาคือตำรวจที่รับแจ้ง

คุณผู้ชมส่วนที่อุบลราชธานีค่ะ
หนุ่มช่างรับไปหกล้านบาท

บอกว่ารางวัลที่หนึ่งอุบล
ช่างมาทำร้านสยามชัยสาขาตรการ

หนุ่มผู้โชคดีรายนี้ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไป

ก็เลยไม่รู้ว่าเลขที่ได้มาท่านได้แต่ใดมา

ฮือฮาทั่วโลกโซเชียลเพราะว่า

ได้เลิกแรปแล้วทุกคนก็แบบทำไมอะก็ นี่ไง ค่ะ
ผิดไปตัวเดียวเองอะ ตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้นเองค่ะ
จากเจ็ดเขาดันซื้อศูนย์ไงศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม
ถ้าข้างหน้าเป็นเจ็ดเนี่ยเลิกร้องรับจริงเพราะอะไรรู้ไหม
แม่เหมามาทั้งปึกอะ แม่ซื้อมาทั้งปึกเลย ค่ะ
เนี่ยค่ะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์บอกโอ๊ยแม่ซื้อมาทั้งปึก
ดันออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามเกือบจะได้เลิกร้องเพลงแรปแล้วไหมล่ะ
แต่ก็ดีแล้วค่ะร้องเพลงต่อค่ะแฟนอยากฟังค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมคนเฉียดนะคะ
มีอีกหลายคนนะคะก็ให้กำลังใจกันคุณผู้ชมค่ะ